ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับผู้ชายคนนี้เข้าไปซื้อของ
เตรียมที่จะทำอาหารเพราะว่าเขาขายข้าวแกง

แล้วมีอีกคนนึงเดินมาประกบใกล้
มาช่วยยกของจากรถเข็นใส่ท้ายรถด้วยนะ

สักพักหนึ่งชักมีดออกมาแล้วกระหน่ำแทงผู้ชายคนนี้

เลือดท่วมเลยอะแล้วก็หลบหนีไป
วงจรปิดจับภาพได้ครับหกโมงสามสิบเอ็ดนาที

ขนของมาเสร็จใส่รถเข็นเตรียมจะเอาขึ้นท้ายรถ
คนก่อเหตุลูกศรสีแดงชี้มาพูดคุยถามอะไรสักนิดหนึ่ง
ก่อนที่จะช่วยเข็นของขนของขึ้นรถ
แล้วก็กระหน่ำแทงไม่ยั้งคุณผู้ชมครับ

นี่นะฮะแล้วรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาด้วยนะ

เพราะว่าผู้ตายเนี่ยพยายามที่จะวิ่งหนีกระเสือกกระสนแล้ว

แสดงความ เสียใจฮะแทงแบบนี้ เลย
หน่ำแทงไม่ยั้งจริงครับ
เป็นความสูญเสียที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย

ทำไมถึงโกรธแค้นอะไรทำอะไรได้รุนแรงขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหนี่คือขอโทษนะคะแทงจนเขานิ่งไปเลยอะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะพาตัวผู้ตายตอนนั้นคือยังมีสติมีลมหายใจอยู่
ส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียเลือดมากครับ
เสียชีวิตระหว่างทางนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุมันวิ่งหนีไปแล้วเห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้
วิ่งหนีไปหนีไปไหนจุดนี้อยู่ไม่ไกลจากห้าง
ซึ่งพ่อค้าแม่ขายก็จะรู้จักกันดีคนพลุกพล่านพอสมควรครับ
และช่วงเช้าด้วยคนก็มาจับจ่ายซื้อของ
เขาหนีกลับเข้าไปในห้างครับเพื่ออะไรไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดก่อนที่จะหนีต่อแล้วเดินกลับเข้าบ้านพักอย่างสบายใจเฉิบ
ไม่ได้หนีมือเปล่าครับในมือของเขาคว้าของสามอย่าง
คือกระเป๋าสีน้ำตาลของผู้ตายแล้วก็มีสร้อยคอทองคำ
แล้วก็พระเลี่ยมทองเอาไปสามอย่าง
ปรากฏว่าสองอย่างตกระหว่างทางที่เขาหลบหนี
มีอย่างเดียวที่เขากำใส่มือเอาไว้ได้คือพระเลี่ยมทองครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจสภ.เมืองภูเก็ต
พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พบร่างนายเจริญอายุ สี่สิบเก้า นอนแน่นิ่งบนพื้นฮะ
พยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างสุดความสามารถ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
โดนแทงไป สิบห้า แผลครับเสียชีวิต

บริเวณนั้นอยู่ใกล้กับประตูหนึ่งและสองของห้าง
และอยู่ห่างจากตลาดสดที่มีพ่อค้าแม่ขายชาวบ้าน

ห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรไม่ไกลกันมากครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็จะไปเจอรถ
จอดริมถนนที่เราเห็นในวงจรปิดก่อนหน้านี้

แล้วก็มีรถเข็นจอดอยู่บริเวณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
แล้วก็รถของผู้ตายจอดอยู่ริมถนน
อกจากนี้มีเศษเหรียญตกอยู่ด้วย
ใกล้กันครับอันนี้คือหลักฐานสำคัญนอก
มีดปอกผลไม้มีดปลายแหลมคุณมิ้นคุณผู้ชมดูฮะ มีดปลายแหลมเนี่ยนะฮะด้ามสีดำลักษณะคือเหมือนมันคดงอด้วย ค่ะ

สันนิษฐานว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนร้ายใช้มีดเล่มนี้
ในการกระหน่ำจ้วงแทงจนมีดเนี่ยมันหักงอ

ความยาวประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซน

และอย่างที่บอกว่าคนร้ายมันกระชากเอาสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

แล้วก็กระเป๋าสะพายสีน้ำตาลไปด้วย

คนร้ายวิ่งหลบหนีไปทางด้านข้างของห้าง
แล้วไปเจอกระเป๋าหนังสะพายสีน้ำตาลผู้ตาย

คนร้ายมันเอามาด้วยแล้วก็ทำตกไว้ตรงนี้

สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บรวบรวมหลักฐาน

ส่วนพระเลี่ยมทองคนร้ายมันเอาติดตัวไปได้

เงินสดครับมีแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอยู่เยอะทีเดียว
มีแบงค์เยอะขนาดนี้อาจจะมีอาชีพค้าขายหรือเปล่า
เตรียมเงินเอาไว้ซื้อของแล้วก็เอาไว้ทอนลูกค้าอะไรแบบนี้

จากนั้นไปพบว่าอะไร
คนร้ายมันถอดกางเกงถอดเสื้อ
ทิ้งซ่อนเอาไว้ในร้านขายอุปกรณ์ของเด็กเล่น
นี่ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมเห็นไหมซอกนี้
มันถอดทั้งหมดแล้วหย่อนทิ้งไว้ในซอกหลังจากนั้นมันหลบหนีต่อไป
เหล่านี้คือหลักฐานที่เจอเจอครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ซึ่งชุดสืบสวนทำงานไวมากนะคะ
ชุดสืบสวนสภเมืองภูเก็ตตอนนี้รู้ชื่อคนก่อเหตุแล้ว
ปัณวิทย์เทพบุตรอายุ สามสิบสอง ปี เป็นกราฟิกดีไซน์ค่ะ
อาศัยอยู่ที่ตำบลวิชิตคนตายคือนายเจริญแป้นเงิน
อย่างที่คุณทายเลยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ที่เปิดในโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะคะ

สองคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและไม่เคยมีเรื่องกันด้วย
แต่มันเกิดอะไรขึ้นชุดสืบสวนสพเมืองภูเก็ตลงพื้นที่
แกะรอยนายปานวิทย์เนี่ยนะคะไปเจอเวสป้าสีขาว
ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ที่ลานจอดรถ
ไปดูกล้องวงจรปิดในซอยกอไผ่ก็เห็นภาพเลย
ที่ปานวิทย์เนี่ย เปลี่ยนชุดเป็นเสื้อยืดสีดำ
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินสวมรองเท้าแตะ
แล้วก็เดินหนีไปตามถนนจนกล้องจับภาพไม่ได้
กำลังจะไปจับอยู่แล้วเชียวปรณวิทย์ประสานมาก่อน
บอกขอเข้ามอบตัว พอเข้ามามอบตัวเสร็จ
รณวิทย์ยอมรับสารภาพเลยว่าผมเป็นคนแทงผู้ตายเอง
ที่มันน่าเจ็บใจค่ะ มันคือการแทงผิดตัว แทงผิดตัว
หน่ำแทงสิบห้าแผลแล้วบอกว่าแทงผิดตัว
บอกว่าผู้ตายหน้าตาละไม้คล้ายกับคู่กรณีที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วเขาก็เล่าเรื่องบอกว่าสองเดือนก่อนมีเรื่องทะเลาะวิวาท
กับผู้ชายที่ชื่อตานิดไม่รู้ชื่อสกุลจริง
คือมีปากเสียงกันตอนขับรถกระทบกระทั่งบนถนน
เมื่อเช้าขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ตลาดเกษตรถนนอ๋องซิมผ่าย

เจอผู้ตายโอ้โหนี่มันตานิดนี่นะหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะเลย
สะกดรอยตามเขา สะกดรอยตามเขาจนมาเจอเขาจอดรถขนของอยู่ตรงนี้ ครับ
ก็เข้าไปสอบถามเขาว่าตานิดใช่ไหม
ผู้ตายตอบว่าไม่ใช่ไม่รู้จักตานิด

พอเขาตอบว่าเขาไม่ใช่คนที่คุณตามหา
คุณบอกว่าคุณบันดาลโทษะ
แล้วคุณก็กระหน่ำแทงเขาสิบห้าแผลจนเขาตาย
กลับไปถึงบ้านเพิ่งสำนึกผิดได้เลยขอมอบตัว
ชุดสืบสวนสพเมืองภูเก็ตก็คุมตัวไปชี้จุดทำแผนนะคะ
ทีมข่าวพยายามสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
ลองดูจังหวะที่เขาเจอนักข่าวกันหน่อย มีอะไรจะพูดไหมครับ น้องน้องมีอะไรจะพูดไหม มีอะไรจะพูดไหมครับ เสียใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พูดได้นะพูดได้นะเสียใจไหม เรามีความโกรธแค้นกับเขามาก่อนไหมหรือว่าเขาไปทำอะไรให้เราเราถึงได้ลงมือแบบนี้ครับ

ไม่สายหัวไม่อะไรใดทั้งสิ้นเลย

ซึ่งตำรวจคุมตัวเขาไปทำแผนนะคะ
แล้วก็พาไปที่จุดที่ลงมือแทงผู้ตาย

จุดต่อไปคือจุดที่นำกระเป๋าสะพายแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตไปทิ้ง
ที่จุดขายของหน้าห้างแล้วก็บริเวณอุปกรณ์ของเล่นที่เอาเสื้อผ้าไปซุกซ่อนเอาไว้
หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นตามคลิปคือเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดินหนีไปนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยเดินไปตามซอยกอไผ่ที่ตำบลตลาดใหญ่ค่ะ
แล้วทะลุออกซอยฮับเอก
แล้วก็เดินผ่านบริเวณปั๊มน้ำมันที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต
จากนั้นก็เดินกลับไปที่บ้านพักในตำบลวิชิตนะคะ
ก่อนที่จะสำนึกผิดแล้วก็ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
เหมือนว่าเราจะมีภาพตอนที่เขากำลังเดินกลับเข้าบ้านด้วยนะฮะ
ลองดูนะครับว่าถ้าหากว่ามีเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าคือเขาเนี่ย
เหมือนคนที่ไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำเหตุรุนแรงอะไรมาเลย
คือเดินสบายใจเดินเรื่อยกลับเข้าไปในบ้านนะฮะ
หลังจากที่ก่อเหตุคือแทงคนจนตายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
คือไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะอ้างว่าคือจำคนผิดว่านั่นคือหน้าเหมือนตานิด
แล้วก็มาก่อเหตุนะฮะถ้ามีเดี๋ยววงจรปิดลองดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ
แล้วในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าข่าวนี้ทำเอาคนภูเก็ตนี่ตกอกตกใจนะ
นี่คุณมิ้นคุณผู้ชมนี่เดินกลับเข้าไปที่บ้านนะฮะ
เดินไปง่ายสบายแบบนี้ฮะ
เหมือนเพิ่งไปเดินออกกำลังกายยามเช้ามาแล้วก็กลับบ้านอย่างนี้เหรอคะ
เห็นไหมครับ คือ ไม่ได้มีความรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกกลัวใดๆเลยอะ โอ้โ ห

ขอดูภาพของผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งที่ขึ้นคู่กับผู้ตายครับที่เป็นชาร์ตกราฟิก
เพราะคนภูเก็ตบอกว่าพอเห็นชื่อเห็นนามสกุลแล้วตกใจ
นามสกุลเทพบุตรเป็นนามสกุลดังของภูเก็ตแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ
คือภูเก็ตเนี่ยคนนามสกุลนี้เป็นนักการเมืองก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
แต่หลายครั้งคือบางทีนั้นนามสกุลเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นญาติ
หรือว่าไม่ได้เป็นเครือญาติครอบครัวเดียวกันแต่อย่างใด
ก็แค่นามสกุลเหมือนกันก็มีถมไปดังนั้นพี่น้องชาวภูเก็ตที่บอกว่าเฮ้ยเห็นข่าวนี้แล้วนามสกุลดังตกใจ
ใจเย็นๆครับ นี่คือคนร้ายที่ก่อเหตุฮะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสคุยกับลูกสาวของคุณเจริญผู้ตาย
ลูกสาวยังไม่สะดวกให้ไปสัมภาษณ์ ทำได้เพียงแค่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์บอกว่ายังยังทำใจไม่ได้ฮะ
ให้ข้อมูลเล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยพื้นเพเป็นคนชัยนาทแล้วย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ภูเก็ต
เปิดร้านขายข้าวแกงขายผลไม้ที่ศูนย์อาหารโรงพยาบาลอบจภูเก็ต
ทุกวันเสาร์ก็คือวันนี้ พ่อเนี่ยจะออกจากบ้านตีห้าไปซื้อของไปจ่ายของในตลาด เอามาทำอาหารขายที่ร้าน
เช่นเดียวกันเมื่อเช้าพ่อก็ตื่นเช้าแล้วก็ออกไปซื้อของก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ขึ้น
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคนร้ายที่ก่อเหตุแทงพ่ออย่างโหดเหี้ยมมาก่อน ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางด้วย ดังนั้นขอเอาผิดถึงที่สุดครับ
เท่าที่เราเห็นในข่าวทางฝั่งของผู้ก่อเหตุเราเคยเห็นหน้าเขาหรือรู้จักเขามาก่อนไหมอะครับพี่ครับ
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วคุณพ่อก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเลย พ่อเป็นคนที่ใจดีมากไม่เคยเอาเรื่องใครเลยก็คือตอนนี้ก็คือคุยกับคุณแม่ไม่ว่ายังไงก็คือจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ ต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเพราะว่าจะอ้างว่ามันอืมครับ เป็น คู่เห็นเป็นคุณพ่อเป็นคู่อริกับผิดตัวมันมันไม่ใช่อะเพราะว่าอันเนี้ย จริงๆคือมีสร้อยคออะไรอย่างนี้หายไปด้วยอืม
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ตายนะฮะคือเสียงให้สัมภาษณ์ก็ยังเสียงสั่นอยู่เลยยังเศร้าใจครับตอน นี้ร่างของพ่อยังรอชันสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต แล้วก็เดี๋ยวจะมีขั้นตอนการชันสูตรเนี่ยก็วันจันทร์นี้ครับส่วนจะนำกลับไปบ้านเกิดชัยนาทหรือว่าจะบำเพ็ญกุศลที่ภูเก็ตเลยนั้นทางครอบ ค่ะ

ปัญหาใครเพราะเขา เขามีภาระเยอะมาก
หนึ่งเขาต้อง ตอนนั้นลูกเขายังไม่จบที
เขาต้องรับภาระในการ ในการส่งเสียลูก

ทีนี้ ต้นปีนี้เขาก็เพิ่งจะซื้อบ้าน

แล้วก็เตรียมจะทำบุญด้วยในวันบุญกฐินพรุ่งนี้
ก็มาด่วนจากไป เพราะคนก่อเหตุ ครับผม แสดงความเสียใจกับครอบครัวจริงๆนะคะ อืม